คุณผู้ชมคะช่วงนี้เนี่ยมาดูเรื่องยุ่งยุ่งอลวนอลเวงคิ้วขมวดกันหน่อย หารร้อยหรือหารห้าร้อยเดียวคุณ เรื่องนี้ดิฉันกำลังพูดถึง ครับ คิ้วขมวดก่อนฮะ
สูตรคำนวณสสปาร์ตี้ลิสต์ค่ะ สรุปเรื่องนี้เนี่ยจะยังไงเพราะ ครับ
เห็นว่าเดี๋ยวจะมีการพิจารณาด้วย เดี๋ยวฟังอาจารย์ให้อาจารย์อธิบายให้ฟังในขีดเส้นใต้เมืองไทยกับอาจารย์สุภาพละกัน
นะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์สุภาพค่ะ สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ

แต่มันช่วยอะไรไม่ได้ มันเป็นเรื่องที่เราต้องรู้ต้องตามเพราะวันหนึ่งมันก็เกี่ยวข้องกับเรา
วันนี้เนี่ยเขาประชุมรัฐสภา คำว่าประชุมรัฐสภานี่คือประชุมร่วมกันระหว่างสสกับสว
มีวาระสำคัญคือเขาจะพิจารณาพรบประกอบรัฐธรรมนูญวาระสองที่ค้างไว้คราวก่อนเนี่ย เข้ามาพิจารณาใหม่
วาระสองก็คือว่ามาดูกันเป็นรายมาตราแล้วลงมติกันเป็นรายมาตรา
ที่สำคัญคือการประชุมที่ค้างไว้คราวก่อนโน้นเนี่ย เขาโหวตกันเรื่อง การคิดคำนวณสูตรสสบัญชีรายชื่อ
หรือที่เรียกกันว่าปาร์ตี้ลิสต์ ซึ่ง กรรมาธิการเสียงข้างมากเนี่ย เขาลงมติกันตามข้อเสนอของกกตคือ
ให้ใช้หนึ่งร้อยหาร จากคะแนนทั้งหมด ในหีบบัตรเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่อ เพราะว่ากกตและกรรมาธิการเสียงข้างมาก เขาเห็นตรงกันว่าการใช้ร้อยหารเนี่ย
มันสอดคล้องกับรัฐธรรมนูล ที่แก้ไขใหม่มากที่สุด
แต่ว่าพอจะนำเข้าสภา ปรากฏว่า สิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นหนึ่งวันก่อนที่จะเกิดโหวตที่จะมีการโหวตกัน
สิ่งที่ไม่คาดฝันทำให้ทุกคนงงคือมีสัญญาณ มีมือที่มองไม่เห็น ส่งสัญญาณ ให้สว.
และสสบางส่วนพลิกมติ ไม่เอาด้วยกับเสียงข้างมาก ไม่เอา
ด้วยกับการหารหนึ่งร้อยแต่ให้เอาด้วยกับการหารห้าร้อย
สุดท้ายขึ้นมาสวกับสสส่วนหนึ่งก็โหวตตามสัญญาณที่
ส่งมา ยุ่งสิครับ ไอ้ที่เขาบอกว่าไฟไหม้สำเพ็งก็เป็น
แบบนี้คือมันวุ่นวาย เหตุผลบนดินเนี่ยว่าทำไมมีสัญญาณ
กลับลำยังไม่มีคำอธิบายชัดเจน แต่เหตุผลใต้ดินมัน
จับกระแสได้อย่างนี้ว่าอ๋อ หนึ่ง เพราะเขาคิดว่าการใช้
ห้าร้อยหารเนี่ยมันจะสกัด ปรากฏการแลนด์สไลด์ในการเลือกตั้งครั้งหน้า
ของพรรคเพื่อไทยได้ ก็คือว่าถ้าคุณได้สสเขตมาก
คุณก็ไม่มีสิทธิ์จะได้สอสอบัญชีรายชื่อ ตามแบบเก่า
การใช้ห้าร้อยหารเนี่ยมันจะตอบสนองพักเล็กพักน้อย ที่
สนับสนุนรัฐบาลนี้อยู่ แล้วเขาต้องการที่จะให้ใช้ห้า
หารเพราะ ถ้าห้าร้อยหารเนี่ย จะได้สอสอคนหนึ่งใช้
คะแนน เจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่นห้าพัน ที่เขาคำนวณกันเนี่ยโดยประมาณเนี่ยก็ได้
สอสอคนหนึ่งแต่ว่าถ้าเอาหนึ่งร้อยหารกว่าจะได้สอสอบัญชี
รายชื่อคนหนึ่งต้องใช้เสียงสามแสนกว่า ถึงจะได้
หนึ่งคน สุดท้ายสัญญาณที่ว่าก็ทำให้สว และก็สสโหวต
เสียงข้างมากเอาห้าร้อยหารครับ มันยุ่ง ทำไมมันยุ่งเพราะ
ทั้งกกตทั้งกรรมธิการเสียงข้างมากทั้งนักวิชาการหลาย
ฝ่ายที่เขาสติดีดีเนี่ยเขาเห็นตรงกันหมดว่ามันไม่
ได้ ใช้ห้าร้อยหารไม่ได้มันต้องใช้หนึ่งร้อยหาร ใช้ห้าร้อยหารมัน
ขัดรัฐมนูลในมาตราที่แก้กันใหม่มันขัดแย้งหลายมาตรากับ
รัฐมนูลที่ยังไม่ได้แก้ ท่านจำตรงนี้ไว้นะมันขัดแย้ง
กันหลายมาตราที่ยังไม่ได้แก้ แล้วมันจะก่อให้เกิดผลวุ่น
วายตามมาในภายภาคหน้าไอ้ที่โบราณเขาว่าวุ่นวายเหมือน
ขายปลาช่อนเนี่ย คือมันจะแก้กันไม่ตกไปไม่เป็นและเป็น
ปัญหาที่ไม่รู้สิ้นรู้สุด ที่ผมเคยบอกว่ามันเหมือนใช้หัว
เดินใช้ตีนเดินต่างหัวใช้หัวเดินต่างตีน มันเดินไกลไม่
ได้ แล้ววันนี้ กฎหมายที่ว่านี้ ก็จะนำมากัดพิจารณากัน
ในวาระสองร่วมกันอีกครั้งหนึ่ง สิ่งที่จะจับตามองคือ มัน
จะเอายังไง กับมติหารห้าร้อย ที่ผ่านวาระสองไปแล้ว โหวต
ผ่านกันไปแล้วจะเอายังไง ปัญหาก็คือว่าพอโหวตผ่าน
ไปแล้วเนี่ย มาฉุกคิดกันเอาว่าเอาเข้าจริงเนี่ยไอ้
การหารห้าร้อยไม่ได้แค่สกัดแลนด์สไลด์ของพรรคเพื่อไทย
นะ พรรคพลังประชารัฐพรรคอื่นๆที่เป็นพรรคขนาดใหญ่
ขนาดกลาง ก็เสียประโยชน์ด้วยนะ ฉะนั้นก็เลยมีสัญญาณว่า
ถ้าอย่างนั้น กลับคืนไปเอาหนึ่งร้อยหารได้ไหม เอ้าแล้ว
จะทำยังไง มันโหวตผ่านไปแล้วอาการกลับลำเนี่ยจะทำ
ยังไง ฉะนั้นตอนนี้วันนี้ช่วงนี้ต้องดูว่าจะกลับลำ
ยังไง มีผู้เสนอแนวทาง ที่จะนำไปสู่การกลับลำ
ไว้สองสามแนวทางหนึ่ง ให้กกตแย้งมา กกตเป็นองค์กรที่จะ
ต้องบอกไว้ว่าเมื่อลงมติกันแล้วให้ส่งกรกต.
กรกตเป็นคนร่างกฎหมายกรกตเป็นคนที่เห็นว่าหา
ห้าร้อยผิดรัฐธรรมนูลถ้ากกตแย้งมา แล้ว แล้วดำเนินการยังไง

ดึงเวลาไว้ ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบวัน กฎหมายก็ตกไปเอง
ตกไปแล้วก็มาร่างใหม่หรือใช้ร่างเดิมก็ได้

โหวตคว่ำวาระสามหลังพิจารณารายมาตราในวาระสองจบ
พอถึงวาระสองจบทุกมาตราพอถึงวาระสามโหวตคว่ำเสีย
พอคว่ำแล้วจะได้ร่างกันใหม่ อันนี้ก็ใกล้เคียงกันแนวทางที่สอง
นี่ที่เขาว่าเรียนผูกแล้วต้องเรียนแก้
แต่ว่าล่าสุด ในสภาเมื่อสักครู่ เปิดสภาได้หน่อยหนึ่ง
เขาก็เสนอให้พักการประชุมเพื่อ ให้มีการหารือกัน
แนวทางที่หารือเนี่ยออกเป็นว่า ให้ตามไปแก้มาตราอื่นที่ขัดแย้งกับการโหวต
กับการหารห้าร้อยเนี่ยที่ยังไม่ได้แก้เนี่ย
ให้ตามไปแก้ตรงนั้นเสียนี่ ทางออกจะเอากันอย่างนี้
เหมือนกับว่าเราไปซื้อรองเท้ามา แล้วมาถึงปั๊บ ใส่มันไม่พอดี
ถ้าใส่ไม่พอดีก็ไปตัดรองเท้าหรือเปลี่ยนรองเท้าใหม่สิครับ
แต่นี่พยายามจะมาตัดตีนให้สอดคล้องกับรองเท้า
พยายามจะมาตัดเท้าให้ใส่ได้พอดีกับรองเท้า
มันแปลกไหมล่ะครับ นี่เขากำลังจะเอากันอย่างนี้ต่อในสภา
ฉะนั้นผมคิดว่า เรื่องนี้จะเป็นเรื่องแปลกประหลาดอัศจรรย์ที่สุด
ที่คุณนิกรบอกว่ามันเป็นเรื่องอัศจรรย์ที่สุดในจักรวาล
ไม่เฉพาะในโลกหรอก เอาเป็นว่าถ้าดาวดวงอื่นมีมนุษย์อยู่ด้วยเนี่ยนะ
ของเราเนี่ยแปลกกว่าเขาหมดทั้งจักรวาลที่กำลังทำกันอยู่เนี่ย
มันเกิดอะไรขึ้นกับประเทศนี้กับสภาชุดนี้
ทำอะไรคุณไม่เห็นหัวประชาชนมั่งเหรอ
คนที่เขาไม่ได้กินแกรบกินย่านี่เขารู้ ว่าอะไรเป็นอะไร
คุณจะสืบทอดอำนาจกันก็ก็ว่ากันไปเถอะ
อย่าทำอะไรที่คิดว่า อยากจะทำอะไรก็ทำ
ไม่เห็นหัว ไม่คำนึงถึงจิตใจประชาชน
อีกเรื่องหนึ่งที่จะขีดเส้นใต้ ปิดท้ายวันนี้ก็คือ
เรื่องที่มีลายหลุดออกมาหลังการโหวตท่านจำได้ไหม
ว่าโอนเงินหนึ่งแสนบาทจากคนนี้ไปให้คนนี้
ไปเข้าบัญชีคนนี้คนนั้นหนึ่งแสนคนนั้นหนึ่งแสนคนนี้หนึ่งแสน
ถึงจะอ้างว่าเป็นเงินยืมเอ๊ะแต่เงินยืมอะไรมันส่งมาให้ยืมกันทุกเดือน
ถึงจะอ้างว่าเป็นเงินทำบุญ
คนที่เขาไม่ได้กินแกรบกินลำเขารู้ว่าเป็นเงินอะไร
เขารู้ว่าเป็นเงินอะไร
วันนี้ที่ชาวบ้านเขาอยาก อยากรู้มันเป็นเรื่องแล้วครับท่านดูหัวข่าวนี้
ปปชกับกกตสอบสลิปแจกกล้วย
เอาผิดทั้งอาญาเอาผิดทั้งเรื่องจริยธรรม
อีกคนหนึ่งศรีสุวรรณจัญญาเจ้าเก่า ไปยื่นปปช.
เอาเรื่องกันถึงขั้นว่าให้เพิกถอนสิทธิ์
นี่ เรื่องนี้น่าตามคือบ้านเราเนี่ย อะไรอะไรที่มันเกิดขึ้นและทำกันมานาน
ทำกันมาจนกระทั่งเคยชินแล้วล่ะ เรื่องแจกเงินดูแลสอสอเนี่ย
แต่ว่าพอมีหลักฐานขึ้นมา องค์กรตรวจสอบก็ตื่นเต้น
ถามว่าองค์กรตรวจสอบทั้งหลายรู้ไหมว่าเขาทำกันอย่างนี้รู้
แต่ว่ามันไม่มีหลักฐานและไม่อยากยุ่ง กรกตรู้ไหมล่ะ
เรื่องแบบนี้รู้ทำไมจะไม่รู้ แต่ทั้งกกตทั้งปปช.
ถึงจะรู้ มันไม่มีหลักฐานทำอะไรไม่ได้ แต่คราวนี้หลักฐานมันมี
หลักฐานมันมีแล้ว สิ่งที่คนในประเทศนี้จะต้องจับตาดูว่า
กรตรวจสอบองค์กรอิสระอย่างกรกตอย่างปปช.

จะทำอะไรได้มั่งไหมกับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น
ถ้ากกตปวกเปียกหย่อนยาน
เรื่องนี้มันก็เหมือนดอกไม้ไฟ
จุดให้สว่างวูบขึ้นมาแล้วเดี๋ยวมันก็ดับลง

ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับ